คุณผู้ชมคะ ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่น้องครับ
พี่ชายกับน้องชายน้องชายเนี่ยก็เห็นว่าเออ
จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายชวนพี่ชวนเมียมาอยู่ห้องด้วยกัน
แต่ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยคิดว่าเมียตัวเองเนี่ยเป็นชู้กับน้องชาย
ก็เลยแทงน้องแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพต่อไปนี้
พี่ชายหนีนะหนีขึ้นรถตู้ดูค่ะรถตู้คันขาวนี้จะจับได้ไหม
จอดรถด้วยครับจอดรถด้วย จอดรถด้วยจอดรถด้วย แปดหนึ่งสอง แปดสองหกหนึ่ง รับแจ้งจากนักเรียน แปดนะยังขับสายไป
ใส่มาอยู่ แต่ไม่

นี่ค่ะคุณผู้ชมโดนกดลงกับพื้นแบบนี้แล้วนี่คือนายณัฐการอายุยี่สิบเก้าปีเขาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องกดลงแบบนั้นเพราะเขาขัดขืนให้ดูอันนี้เป็นจังหวะที่ไปจับกลุ่มนะ
รถตู้ขาวคันนี้ค่ะหลังจากก่อเหตุแทงน้องชายตัวเองแล้วก็ขับหนีมาดูสิเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหมาประกบแล้วก็ดักจับอยู่ตรงนี้นะคะ
ตัวนายนัฐกาลเขาก็พูดไปร้องไห้ไปพร่ำเพ้อถึงเมียตัวเองแล้วก็พูดถึงน้องชายด้วยบอกว่าแค้นมากเลย
แค้นน้องชายร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลานี่เจ้าหน้าที่นะพอจับตัวได้แล้วเนี่ยก็ต้องเอาตัวขึ้นรถตำรวจไปโอ้โหสภาพคือทุลักทุเลเลยแหละ
เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ ตำรวจที่สภ.เมืองระยองเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
เกิดขึ้นในห้องพักอยู่ที่อำเภอเมืองนี่แหละแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงเขาไปเจอน้องของนายณัฐการ
ชื่อว่านายพานุรักษ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดนมีดแทงแขนขวา ก็ต้องเอาตัวน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาล แล้วดูสภาพ
โอ้โหคุณผู้ชมมีดสองเล่มนี้นั่นแหละเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุทำร้ายน้อง
แล้วนายนัฐกาลเนี่ยนะคะพอก่อเหตุเสร็จปั๊บก็ขับรถตู้คันขาวเนี่ยหนีไปตรงสี่แยกเกาะลอยขับแบบหวัดเสียวมาก
ตำรวจเนี่ยตามตามตามและอีกอย่างหนึ่งรถตู้คันนี้นะเขาไปเฉียวชนรถเสียหายอีกสองคันอีกค่ะ
แล้วตำรวจพยายามวอวิทยุสกัดจับนัฐการวางอาวุธวางอาวุธสักพักหนึ่งเคร่งเคร่ง
เขาโยนมีดทั้งสองเล่มลงมาจากรถแล้วก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองระยอง
ทีนี้ต้องไปถามถามฝั่งคนเจ็บน้องชายหน่อย
นายพานุรักษ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า พี่ผมน่ะมาแทงผม
ตอนนั้นผมนั่งอยู่ในบ้านแล้วพี่เอาอาวุธมีดวิ่งมาทำร้ายเลย
ทำไมอะทำไมต้องทำแบบนี้อะ พี่อะเขาคิดว่าผมไปเป็นชู้กับ
เมียเขาซึ่งผมบอกเลยนะผมไม่ได้มีอะไรกับพี่สะพ้ายไม่
เคยคิดเกินเลยเลยแต่ผมก็แค่เห็นว่าพี่ชายผมกับเมียเนี่ย
เออช่วงนี้งานการยังไม่มีทำใช่ไหมเอามาอยู่ห้องเดียวกัน
ละกันจะได้ลดค่าใช้จ่ายแต่พี่ก็ดันมาเข้าใจผมผิดซึ่ง
ตอนนี้ตัวพี่ชายเองหมอให้ยาสลบนะคะให้หลับด้วยให้สงบ
สติอารมณ์ด้วยเดี๋ยวจะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ส่วนรถ
สองคันที่โดน ตัวนายณัฐการชนจนเสีย หายเนี่ยเดี๋ยวลง ครับ
ทึกประจำวันเอาไว้แล้ว เพราะว่าหลังจากที่อาการดีขึ้นแน่
นอนต้องชดใช้รถทั้งสองคัน แล้วเรื่องทำร้ายร่างกายน้องอะแทงน้อง
ฟันน้องอะ ญาติบอกว่าไม่เอาเรื่อง หึงน้องชายซะงั้นนะฮะ
เพราะเป็นพี่น้องกัน อืมค่ะ